เรื่องราวที่เกี่ยวกับอาจารย์หนูกันภัยเนี่ย

ที่ถูกยกเขาที่ถูกขโมยขึ้น
เป็นบ้านของญาติอาจารย์

โจรกล้าจริงเลยขึ้นบ้านอาจารย์หนูเอง
ไม่ใช่ฮะเป็นบ้านญาตินะครับเพราะว่า
เขาเอาเรื่องราวตรงนี้มาโพสต์ภาพและคลิป
ว่าคนร้ายเข้ามาขโมยของในบ้านญาติของอาจารย์หนู

สุดจะทนจริงกับเหตุการณ์นี้
เตือนภัยโจรขึ้นบ้านสามครั้งรวดภายในสองเดือน
เป็นบ้านญาติของอาจารย์หนูกันภัย
เหตุเกิดที่ตำบลพิมลราชอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี

คนร้ายงัดกุญแจบ้านเข้ามาค้นตู้เสื้อผ้า
เอาของมีค่าเอาทองเอาเหรียญเอาโน้ตบุ๊ก
เอาพระเครื่องเอากุญแจรถ
กุญแจบ้านกุญแจทั้งหมด

เข็มศักดิ์ก็ยังเอาไปนะครับ

ตอนนั้นยังไม่มีกล้องวงจรปิด

รอบสองหลักฐานชัดเจนมาก

ทำท่าจะเอาค้อนทุบสุนัขแต่เคราะห์ดี

ครูก่อนครูหน่อยสุนัขไม่สู้

ต่อมาคนร้ายพยายามงัดแงะบ้าน

ก็ยังจะขโมยปั๊มน้ำล้างรถไปด้วย
แต่จับภาพใบหน้าไว้ได้อย่างชัดเจน

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นวันที่เจ็ดมกราคมที่ผ่านมา
คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ใส่หมวกกันน็อกมาสองคนครับ
เอาไม้พาดกำแพงปีนขึ้นมาบนแบบนี้เลย
แต่ไม่ได้อะไรไปเพราะคนแถวนั้นเห็นพอดี
ก็ขับรถไล่ตามกันแต่ตามไม่ทันครับ
แล้วก็โทรศัพท์บอกเจ้าของบ้าน

ผู้เสียหายก็คือเจ้าของบ้านไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
จริงก็ไปแจ้งความแต่ว่าคดีความยังไม่คืบหน้าเลย
หากใครพบเบาะแสอะไรติดต่อได้ที่เฟซบุ๊คชื่อว่า
นัทธวุฒิกันภัยผู้เสียหาย
นัทวุฒิกันภัยผู้เสียหาย

อย่างนี้ต้องเสกหนังควายเข้าท้อง
และฝากเตือนใครอยู่แถวนั้นก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ